เขามีการแปลงเพลงของคุณไม้พี่รมพร
จากเพลงกลับคำสาหลา

เพลงใหม่เขาชื่อว่าเก็บขันสาลา

มีคนดูแล้วสองล้านสามแสนครั้ง

ยากอยู่ หนาว
จนเหน็บซาห่มผ้านั้น

เอาบ่อยู่ อย่ามาเว้าเรื่อง
บน้ำเด้อสู มันบ่เข้า
เก็บไว้สาก่อนเด้อคันอย่าฟ้าว
บู่แชมพูและยาสีฟันบ่ถูกกันเพราะฉันนั้น

เป็นภาพของเด็กนักเรียนนะคะในโรงเรียนสมเด็จพิทยาคมจังหวัดกาฬสินธุ์
เนื้อหาของเขาทั้งหมดเป็นการพูดถึงอากาศที่มันหนาวในช่วงนี้ภาคอีสานนะคะ
ไม่ว่าเพื่อนจะมาบอกให้ทำอะไรให้อาบน้ำมาโรงเรียนหน่อย
บอกไม่ต้องมาพูดเรื่องนี้อย่ามาพูดกัน
แชมพูสบู่หรือว่าสิ่งที่ทำความสะอาดตัวเอง
รวมทั้งน้ำแล้วก็ขันตอนนี้อยู่ไกลๆฉันเลยอย่าเอาเข้ามาใกล้ ไม่อาบแน่นอน เก็บเลย แล้วไม่อาบน้ำเหรอลูกไปโรงเรียนเนี่ยเพื่อนจามมันเป็นแถวๆดิ แน่และสุดท้ายช็อตสุดท้ายขว้างขันทิ้งไป
ไม่อาบน้ำแน่นอนนะคะเพลงนี้บอกไปแล้วแปลงมาจากกลับคำสาหล่าของคุณไม้พิรมพรนะคะนอกจากนี้เขาโพสต์คลิปคลิปนี้แล้วก็ตามมาเป็นโพสต์ภาพขันแล้วก็ภาพอุณหภูมิที่อำเภอสหัสขันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์อยู่ที่สิบสององศาเซลเซียสโอ้ขอชื่นชมด้วยว่า
ร้องเพลงเพราะมาก ร้องเพราะนะแม้จะเป็นเพลงแปลงแต่ร้องเพราะ ร้องเพราะนะ